คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นช่วงสองทุ่มเมื่อวานนะคะ
ตำรวจสพบางปูจังหวัดสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวคนหนึ่ง
อายุสี่สิบเป็นเจ้าของบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่นี้ค่ะ
ถูกคนร้ายพยายามจะข่มขืนแต่คนแถวนั้นเนี่ยช่วยกันจับคนร้ายเอาไว้ได้
หญิงสาวผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เขาเตรียมจะย้ายกลับต่างจังหวัด
เพราะว่าลาออกจากงานแล้วแต่บ้านเขาก็ต้องเก็บข่าวเก็บของซ่อมแซมเขาจะขายบ้าน
ก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีเพื่อนผู้ชายคนนี้เคยทำงานที่เดียวกันเป็นช่างด้วย

รู้จักมาสิบปีเคยทำงานที่เดียวกันเนี่ยคนไว้ใจแบบเนี้ย
ซ่อมบ้านเสร็จอะไรเสร็จซื้อเบียร์มาดื่มสามขวด
หญิงสาวผู้เสียหายกัดลิ้นเลยเลือดสาดเลย
แล้วก็ออกมาเรียกให้คนช่วยนะคะ

ตำรวจสพบังปูจังหวัดสมุทรปราการ

นายธนดิตเทียนนาวาอายุ
ผู้ต้องหาก่อเหตุพยายามข่มขืน

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านในหมู่บ้านหรูแห่งหนึ่งค่ะ

คือนางสาวอ้อยเนี่ยกัดลิ้นผู้ต้องหาจนเป็นแผลเวอะเลยนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นก็ช่วยกันควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้
แล้วก็ทางตำรวจนำตัวไปโรงพักษพบางปู
วันนี้นำตัวมาสอบสวนเพิ่ม
จากการสอบถามผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟัง
ว่ารู้จักกับนายธนดิตเป็นสิบกว่าปีแล้ว
เคยทำงานที่เดียวกันบริษัทเดียวกัน
แต่ว่านายธนดิตลาออกไปเธอเองก็ลาออกเหมือนกัน
ตัวเธอตั้งใจจะกลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ
ก็เริ่มเก็บข้าวเก็บของติดป้ายประกาศจะขายบ้าน
แล้วก็เลยติดต่อว่าจ้างนายธนดิตให้มาช่วยซ่อมแซมบ้าน
เพราะว่ามีรอยแตกบางส่วนคือนายธนดิตเป็นช่าง
แล้วเธอก็เห็นว่าเออรู้จักกันมาเป็นสิบปี

ก่อนเกิดเหตุนายธนดิตก็ทำงานจนเสร็จ
พอเสร็จปุ๊บออกไปซื้อเบียร์มานั่งดื่ม
ดื่มไปสามขวดนะคะที่ห้องโถงชั้นล่าง
ก็ชวนเธอคุยตามภาษาเพื่อนรู้จักกันมาสิบกว่าปี
เธอก็นั่งคุยด้วยสักพักนึง
นายธนดิตลากเธอเข้าไปในห้องน้ำ
ปล้ำเธอพยายามจะข่มขืนเธอ

สุดท้ายนายธนดิตพยายามที่จะจูบปากเธอ

ลิ้นจนเลือดสาดเลย
เต็มแรงเลยนะคะจากนั้นเธอก็วิ่งหนีออกมานะ

เดี๋ยวเพื่อนบ้านจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะคะ
เพื่อนบ้านดีคือผู้ต้องหาเนี่ยวิ่งออกมาจะขึ้นรถจักรยาน

เพื่อนบ้านไปดึงแบบกุญแจรถออกเลยอะ

หลังจากเจ้าหน้าที่สอบปากคำเพิ่มเติม

ว่าหลังจากซ่อมบ้านให้นางสาวอ้อยนามสมมุติเสร็จเนี่ยนะคะก็ไปซื้อข้าวมากินจนอิ่ม
เดินออกไปซื้อเบียร์มาดื่มดื่มไปสามขวดปวดท้องเข้าห้องน้ำ
ออกมาจากห้องน้ำเกิดอารมณ์ทางเพศเข้าไปกอดเขาจะปล้ำเขา
ผู้เสียหายเขาไม่ยอมสิคะเขาก็ดิ้นรนขัดขืนก็เกิดการกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
ตัวเองเนี่ยเอาปากไปจูบปากของหญิงสาวผู้เสียหายผู้เสียหายเขาใช้ฟันกัดลิ้นเลย
เป็นแผลเวอะเลยยืนยันแบบนี้นะคะบอกว่าตัวเองไม่ได้บุกรุกเข้าไปก่อเหตุนะ
ไม่ได้พยายามลากผู้เสียหายเข้าห้องน้ำนะอ้างแบบนี้นะคะตัวผู้ต้องหา
ซื้อข้าวมาแล้วก็ซื้อเบียร์มาสาม
ขวดขวดเล็ก อืม แล้วกิน แล้วก็ กินเสร็จผมก็เข้าห้องน้ำ ทีนี้ผมก็ เกิดอารมณ์
ก็คือปลุกปล้ำเขา แล้วก็ จูบปากเขา กัดลิ้น ครับแล้วก็สะบัดหลุด แล้วนี้เขาก็ตะโกนเสียงดังเลย ไม่หนีก็ตะโกนเสียงดังก็อุดปากเขาไว้ เพราะว่ากันคนอื่นเสียงดังไง อืม อืมเขาเลยกัดลิ้นเอา แต่เราไม่ได้หนีนะ อืม ก็คือเรายอมรับว่าตรงนั้นเราทำจริง แต่เราไม่ได้บุกรุก ใช่ ไม่ได้บุกรุก
ตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วค่ะกระทำอนาจารย์และพยายามข่มขืนนะคะ
ก็ควบคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป อ่า เขาอุตส่าห์ไว้ใจนะ ใช่
แต่มันก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนต้องระวังแล้วล่ะใช่ไหม ไว้ใจใครไม่ได้จริง